พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ ทรงขจัดโพยภัยให้ห่างหาย
ทรงเมตตาผองไทยไม่วางวาย ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อปัตตภี
วโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี
แปดสิบแปด พรรษาทะเปรมปรี โอ้ภูมีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัททีวีทันเดอร์จำกัดมหาชน
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ พบกับเราทั้ง สาม คนในรายการ Variety แบบ เบอร์ วาไร ตี้ แบบ ทุกๆคืนวันพุธค่ะ เวลาสามทุ่มสี่สิบห้านะคะ ทางช่องไทยรัฐทีวี

ต้องเรียกว่าหนึ่งกลุ่มเพราะว่ามากันสามสาว อ่า
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปลูกทุ่ง
แล้วกำลังมาแรงมากๆเขาจะมาแบร์เรื่องราวชีวิตความเป็นนักร้องของเขานะคะ

สาววงลูกชุบ ต้องถูกใจเธอแน่ๆเลยอะ ครับผม แล้วนะครับ

ใครที่ต้องการจะไปสมัครงานครับ
ผมจะมาบอกวิธีการเตรียมตัวตั้งแต่ต้นเลยครับ ตั้งแต่ว่า
เสื้อผ้าหน้าผมจะต้องเตรียมยังไง
เวลาไปกลับห้องไปจะต้องยังไง
งานที่จะทำและจะส่งออกนะวันสองวันนี้ค่ะจะประสบความสำเร็จไหม
ช่วงอายุสามสิบหกนั้นนะคะก็เป็นช่วงที่ครบรอบสามรอบ
รู้สึกอยากจะแบบเลิกทำอีเวนต์ เลย เลิกเลยเหรอพี่ก้อง โสดไม่หายร้องไห้หนักมากจะโสดตายก็คง
จะไม่ไหว จะบอกเลยว่าน้องทั้งสามคนไม่ต้องกดดันไม่ต้องเครียดเลย
เพราะว่าตัวเลขรอบตัวเนี่ยมีตัวเลขเป็นองค์ประกอบที่ดี ค่ะ

ช่วงนี้เราจะได้พบปะนะฮะสังสรรค์กับแฟนรายการของเราหน่อย
เพราะว่าเขาสมัครเข้ามาเพื่อที่จะปรึกษาคุณ

แต่ก็ บาง คนอาจจะแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แบบสใช่ ครับ

นะครับแล้วเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้น

ใช่ ถ้าใครอยากมาก็ต้องโทรเข้ามาสมัครในรายการ
ใครอยากปรึกษาส่วนตัวเขาโทรมาหาดิฉัน

แล้วก็ค่าทูนหัวดิฉันเอา ฉันรวยเลยนะรวยเลยนะเออ โอ้โหแต่ละแต่ละโอ้จินต ครับ

บ สวัสดีครับคุณ ตู่ สวัสดีค่ะ

ตอนนี้ส่งออกพวกข้าวสารกับกระสอบค่ะ

ทำมาประมาณสองปีค่ะ ใช่ ก่อนหน้าอ่า สองปี แล้ว แล้วก่อนหน้านั้นน่ะเคยทำอะไร สองปี

เกี่ยวกับพวกอะไหล่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ย โอ้ อ๋อคุณ

คุณดูไม่น่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะ

อาจจะมีแบบว่าพวกแบบสะดุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เหมือนจะราบรื่นแต่สุดท้ายก็สะดุด

อยากจะถามคุณแมนนะคะว่า
งานที่จะทำและจะส่งออก

หรือธุรกิจที่เราทำเนี่ยมันติดตัวหรือเขาเรียกว่า
อยู่ตัวแล้วเนี่ยผมว่ามันก็คงจะไม่ยากแล้วก็จะส่งผลต่อเราเองซึ่งอ่า

แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะทำเกี่ยวกับเรื่องส่งออก
ตามธรรมชาติแล้วถ้าเกิดเป็นธุรกิจการเกษตรเอง
ต้องมีองค์ประกอบเลขเจ็ดเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
เพราะว่าเลขเจ็ดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการเกษตรทั้งหมด

ประสานหรือการดีลงาน นะครับงานขายอะไรต่างๆเนี่ยเลขของเขาเนี่ยพอใช้ได้ละครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้เลขเจ็ดเข้ามาเพิ่มน่าจะ มีความสัมพันธ์และเหมาะสมกับสิ่งที่ทำมากขึ้นเพราะฉะนั้น เนี่ยในเรื่องของการเติบโตทางธุรกิจ จะดี เลย โอ้
ครับ อาจ จะต้องมี สี่ เจ็ด เก้า เข้ามามีความสัมพันธ์กับตัวเลขในองค์ประกอบเบอร์โทรศัพท์หรือตัวเลขรอบตัวก็ได้สี่ตัว หลังเนาะ
ก็จะช่วยได้เยอะครับ อย่าไปกังอย่าไปกังวลหรือกลัวเลขเจ็ด
เพราะว่าเลขเจ็ดเหมาะกับเขาละ นะครับอืมจ้ะ
ก็ลองไปปรับแก้ดูนะฮะตามที่แมนแนะนำนะครับ

คุณยุพาวัชนุภากร หรือคุณประกร
สวัสดีครับ
เราก็นึกว่าเอ๊ะคุณประกอบกับคุณยุพาจริงๆแล้ว

นั่นน่ะสิแล้ว อ้อมก็นึกว่าเป็นชื่อคุณคุณพี่ปลากรอบ ด้วยเออ เออ
คุณประกอบ ประกอบคุณประกอบอายุเท่าไหร่แล้วฮะ

ก็เลยช่วงนี้จะเงียบแล้วเศษเหล็กก็จะลงราคาไปหมด

อย่างนี้เหรอฮะ โอ้คุณแม่ก็เลยมีปัญหาต้องมาปรึกษานิดนึงเนาะค่ะ มัน
ใช่ จ้ะ ถ้าคุณแม่พร้อมแล้วเริ่มครับ
ก็เกี่ยวกับว่าช่วงนี้มันแบบ
มันติดต่อไปเสร็จแล้วก็เหมือนกับ
เขาโอเคพอเราตกลงอะปุ๊บเขาก็ไม่เอาอีกแหละ

ใช่ ใช่เสียความรู้สึกเนาะ

เราสองคนก็โดนบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย มาเราปรึกษาด้วยกันแล้วกัน โอ้
เราพูดถึงตัวเลขกว้างๆก่อนละกันครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขแปดจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพลิกแพลง
หรือการเปลี่ยนคำพูดนะครับหรือการเปลี่ยนแผน ครับ
นะครับ องค์ประกอบเลขแปดเนี่ยในช่วงจังหวะที่ชีวิตเรารู้สึกมีปัญหา
ในเรื่องเกี่ยวกับการแบบไม่ตรงตามดีลที่คุยเอาไว้ ฮะ
หรือการวางแผนแล้วมันไม่เป็นตามแผน
พยายามหลีกเลี่ยงการใช้เลขแปดในตำแหน่งสุดท้าย
หรือเลขแปดให้ลดน้อยลงไปก็จะดี

และตองแปดเนี่ยถูกขนาบด้วยเลขหนึ่งด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นตัวเลขของภาวะความเครียดและความกดดันหลายๆอย่าง นะครับ ฮะ
เขาบอกว่าการที่เรามีเลขแปดหลายๆตัว
มันทำให้เราเนี่ยเหมือนกับมีความ active
หรือบางทีเลขแปดจะเป็นตัวเลขของการผิดแผนได้เหมือนกัน

ครับแปดกับหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะความเครียดความกดดัน
แล้วก็ตัวเลขตัวนี้เนี่ยต้องระวังปัญหาเรื่องภาวะอารมณ์ อย่า
คุณแม่ประกอบเองเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องระวังปัญหาเรื่องอารมณ์ที่แปรปรวน

ใช่ครับ ดีดีสุดครับ ถ้าเกิดโกรธอาจจะปี๊ดง่าย

ครับผมก็ต้องระวัง ต้องระวังปัญหานะครับมีอะไรต่อแมนเพิ่ม
เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการทำงานค่ะ
ที่บางครั้งเนี่ยการทำงานการใช้เลข แปดหนึ่ง จะเป็นตัวเลขที่ฝากฝังใครไม่ค่อยได้

สุดท้าย แล้วเนี่ยต้องลุยเองทำเองเกือบทั้งหมดต้องทำเอง
องค์ประกอบเลขพวกนี้เมื่อเรามีอายุที่มากขึ้น
นะนำว่าปรับเปลี่ยนก็ดี มันจะดีหลาย ๆ อย่างนะอืม

หลอดเลือดหัวใจความดันแล้วก็คอเลสเตอรอลด้วย
อันนี้เป็นห่วงอันนี้เป็นห่วงแล้วเพราะสุขภาพแล้วไง

เกี่ยวกับเหล็กใช้เลขเจ็ดถูกแล้ว คุณแม่จ้ะ

สี่ แปด ตัว นี้ก็ห้าม สัมพันธ์กับเลขหนึ่งนะครับห้ามติดกันอ่า

คุณแม่ก็เปลี่ยนตามที่คุณแม่แนะนำนะฮะ
มาถึงท่านต่อไปนะฮะคุณอานนท์ทองแสงคุณเพชร

พีทเรียนที่ไหน อืม คมเข้ม มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ

ไม่ได้เป็นคนใต้คนเต้ยเลยเนาะ ไม่ครับ

ที่ตัวเองทำนี้ดีขึ้นนะคะ และตอนนี้กำลังประกาศขายที่อยู่
ไม่ทราบว่าจะ ขายได้ ไหม ค่ะ จะได้ เปล่าโอ เคครับ กด Security Meter ครับ
ตอบทีละคำถามมาเรื่องเกี่ยวกับที่ก่อน ใช่ไหม อะที่ก่อนเนาะ
กดเลยนะคะ ครับ จ้า จริงๆแล้วเลขสามสามแปดนะครับ
เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายนะครับ
แต่ตัวเลข สามสามแปด เป็นตัวเลขที่กำลังบอกว่าอย่าใจร้อนครับ
ที่ ตรงนี้เนี่ยผมว่าอีกสักพักหนึ่งมันต้องดี และมันต้องขายได้ครับโอ้โห
มันจะมาเร็วไปเร็วเลย ถ้ามันขายปุ๊บมันจะคนที่ตัดสินใจเดินมาซื้อเนี่ย
คือ ตัดสิน ใจปุ๊บเอาเลย นะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยเราต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน ปุ๊บ ปั๊บเลยอ๋อเออ
ตัวเลขสามสามแปดเป็นตัวเลขที่บอกว่าใจเย็นๆค่อยๆเดี๋ยว มันมาแล้วมาแล้วไปเลยค่อย
และเร็วมาก จะบอกว่าที่ ตรงนี้เป็นที่ทำเงินเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องใจร้อนที่แถวไหนฮะ
อ่าที่ที่ที่หนูจะขายนี่คืออยู่อุบลนะคะ แต่ที่ที่อยู่คือบางไทรค่ะ ครับผม
ผมว่ารออีกแป๊บหนึ่งครับ โอกาสของการขายมีครับ ไม่ได้ว่าปิดโอกาสของการขายเลย
นะครับมีโอกาสได้อยู่ เพราะ ว่าตัวเลขสามสามแปด คือมีโอกาสและ ธุรกิจ
แต่ว่าเรื่องของธุรกิจเองเนี่ยนะครับตัวเลขหกหกนะครับสามตัวเนี่ย
ถือว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความเซ็กซี่ของเขา นะครับ แต่บอก เออ เออ
พอมองถึงเรื่องของการเงินนะครับมันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งคือ สองศูนย์สองอืม
เวลาขายของเนี่ยต้องขายแบบเขาเรียกว่าเงินมาของไปนะ จ้ะ
อย่ามีดีล เขาเรียกว่าอย่าแบบอ่าโอเคไว้ใจอะฮะ
ต้องระวังเลยนะครับ คนที่ใช้สองกับศูนย์ติดกันทุกคน นะครับ ซื้อมาขายไปเนี่ย อืม อ่าซื้อ มาขายไปซื้อมาขายไปดีกว่
คือเงินมาของไปจบ เคลียร์แค่นี้นะ ครับไม่งั้นเนี่ยอืม อืม
จะมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องละ อ๋
การ ติดขัดเรื่องเงินให้ใครยืมตังค์แล้วก็ไม่ได้คืนอย่างงี้
ของหายอะไรต่างๆ พวกนี้ตัวเลขนี้ต้องระมัดระวัง

ของเก่าเนี่ยมีตัวเลขอยู่ตัวหนึ่งคือเลขเก้าครับ
เลขเก้าเนี่ยเขาจะบ่งบอกถึงของที่ใหม่สุดนะครับหรือของที่เก่าที่สุดก็ได้
ถ้าเกิดเขาองค์ประกอบของเขาเนี่ยเกี่ยวกับไม้ด้วย
ก็ต้องใช้องค์ประกอบเป็น เก้าเจ็ดเก้า หรือ สี่เจ็ดเก้า เข้ามาเกี่ยวข้อง
จะทำให้ธุรกิจเกี่ยวกับไม้เนี่ยไปได้เร็วครับ

ผมว่าปีหน้าอะไรหลายๆอย่างคงจะฟื้นกลับมาเร็ว
นะทุก คนนะฮะเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ทั้ง ห้า ท่านได้มาปรึกษาแมนเนี่ยนะครับ
ครับ ถ้าตรงกับใครก็ถือว่าทุกคนก็ลองนำตัวเลขไปปรับใช้กันละกันนะ ครับใช่
ใครสนใจอยากจะมาปรึกษาแบบนี้นะฮะก็สมัครเข้ามาได้นะฮะ
เดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นให้ตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังถึงปัญหาหรือว่าความอู้ฟู่อะไรของเขา
พี่ก้องปิยะรออยู่แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
ช่วงอายุ สามสิบหก นั้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่ครบรอบ สาม รอบ
ตอนนั้นทำอีเวนต์งานหนึ่งเป็นครีมอาบน้ำ ฮะ

ตอนนั้นอยากเลิกเลยเพราะรู้สึกว่าคนด่ากันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีเก้างาน
ไม่เคยมีเก้างานเลย